ได้เวลาแล้วจะไปตามล่าหาของกินกัน
วันนี้ขอนำเสนอเมนูแกงส้มกล้วยเถื่อนหมูสามชั้น
งง กล้วยเถื่อน แจ้งเจ้าหน้าที่จับเลย แปลก กล้วยเถื่อน เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ได้เถื่อนแบบนั้น เอาแต่อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามในช่วงตลอดกิน

เหมือนแกงส้มแกงเหลืองอะ เออ แล้วเหมือนใส่ไหลบัวลงไปนั่นแหละ
เป็นหยวกอะแหละ เออเอาเอาไปดูกันหน่อยมันคืออะไรฮะแต่เห็นแล้วน่ากินย้ำชื่อเมนูอีกสักที

แกงส้มหยวกกล้วยเถื่อน

กล้วยเถื่อนเนี่ยถ้าเป็นทางใต้คือกล้วยป่า

นี่ฮะนี่คือเมนูเด็ดประจำร้านครัวลุงหนังตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร

ใช่ไหมคนเราชอบดูแล้วเนี่ยมันก็เพลิดเพลินเจริญใจกับบรรยากาศร้านเขาบอกว่าเมนูนี้นะได้รับการเลือกจากทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมยกให้เป็นเมนูเชิดชูอาหารถิ่นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูด้วย
โอ้โห ฝานฝาน
ฝานแบบนี้แล้วเมื่อฝานเสร็จเอาไปแช่น้ำแล้วทำการ คนคนคนด้วยนะเพื่อเอา
แล้วเมื่อได้มาแล้วนะคุณผู้ ชมไปในช่วงของการทำกันดีกว่า เขาบอกว่าการหั่นหยวกกล้วยเป็นชิ้นเนี่ยต้องไปแช่น้ำส้มสายชูใช่ไหม จากนั้นก็จะตะเกียบคนอย่างที่เห็นในภาพค่ะ นี่ อืม

หารเอาเครื่องแกงส้มกะปิสูตรของทางร้าน
ใส่หม้อที่เตรียมไว้เติมน้ำตั้งไฟจนเดือดปุด

จากนั้นหมูสามชั้นมาก่อน

แล้วน้ำเนี่ยมันจะเข้มข้นอร่อยด้วย
และในช่วงที่มันเดือดทุกอย่างสุกหมดแล้ว
ของดีของเด็ดหยวกกล้วยที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนั่นนะ
แล้วก็ปรุงรสสักหน่อยมะนงมะนาวต้องมี
แล้วก็ใส่น้ำตรงน้ำตาลหรือจะใส่พริกใส่น้ำปรุงน้ำปลาอะไรลงไปซะหน่อย

อสักพักเสิร์ฟได้เลย
บอกว่าแกงส้มหยวกกล้วยเถื่อนหมูสามชั้น
ทางร้านใส่ใจเรื่องการเลือกวัตถุดิบนะครับ
แล้วก็จะใช้หยวกกล้วยเถื่อนหรือกล้วยป่า
ที่น้องใบตองบอกนั่นแหละเขาบอกว่ามีอยู่เยอะในจังหวัดชุมพร
ผมว่าทางใต้น่าจะมีเยอะนะไปดูต้นมันซะหน่อย

คือช่วงที่เขาแบบขายกล้วยเยอะเขาก็จะมีการซื้อขายกันเหมือนกันนะ
แล้วตัวต้นมันจะไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหม
ในลำต้นมันจะประมาณนี้อารมณ์เหมือนหน่อนะมันเป็นหน่อเล็กอะนะ
ไม่ไม่ใช่หน่อคุณมันคือมันคือลำต้นมันอะ หยวก กล้วยอะคือถ้าหน่อมันจะแทงมาจากพื้นลำต้นเลยใช่ไหม
ใช่ไหม อ๋อที่คือ มันก็จะใหญ่ระดับนึงแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก เออแต่อันนี้มันคือลำต้น หยวกกล้วยอะ
แล้วแกะเอาเฉพาะแกนข้างในมันนะเนาะเอาแกนมันข้างในมันออกมากิน
เนี่ยฮะเขาบอกว่าใครที่มาเที่ยวชุมพรลองดูสักทีเพราะเมนูนี้ขึ้นชื่อแล้ว
ได้รับการช่วยโปรโมทจากทางภาครัฐไง น่ากินน่า
ไปเลยนะลงไปใต้ไปชุมพรคุณจะไปสั่งเลย
แกงส้มหยวกกล้วยเถื่อนหมูสามชั้นบอกเขาไปกล้วยไม่เถื่อนไม่กิน
อยากร้องเพลงเลย เพลงอะไร
ใครมีกล้วยเถื่อน อันนั้นใครมีปืนเถื่อนค่ะ
มีแต่เพลงใครมีปืนเถื่อน
คุณไปฟังที่ไหนมา ฟังที่ชุมพร เขาเรียกกล้วยเถื่อน